อยู่กันยากจริงเลย ติดยามาตั้งหลายข่าวมาเจอข่าวนี้ที่จังหวัดเลย
ดมกาวครับ ดมกาวคุณผู้ชมแล้วถือมีดก่อกวนลักทรัพย์ในชุมชนเขา
นะฮะ คือเขาบอกว่าอย่าเอาแค่จับไปแล้วเดี๋ยวก็ปล่อยออกมาได้ไหม
ขอแบบบูรณาการขอแบบยั่งยืนขอแบบเด็ดขาดได้ไหม
ผู้ชายคนนี้อายุประมาณสี่สิบครับเนี่ยฮะสวมกางเกงเนี่ยนะ
เดินดมไปดมไปไปตามบ้านคนครับบางครั้งก็ถือมีดไปด้วย
ผู้ชายคนนี้นะจะมีแก๊งเขาแก๊งเขาจะมี เจ็ดแปด คนคนเดียวก็น่ากลัวจะตายอยู่แล้ว
เป็นแก๊งดมกาวทั้งหมดคุณผู้ชมอยู่ในชุมชนบ้านติ้ว นะฮะ
ตะบนกุฎป่องอำเภอเมืองเลยครับเจ้าหน้าที่ทำยังไงดีครับ
ผมบอกอีกทีนะชุมชนบ้านติ้วตะบนกุฎป่องอำเภอเมืองเลยครับ
สุมดมกาวกันทุกวันกลางดึกร้องรำทำเพลงส่งเสียงดังสร้างความเดือดร้อนรำคาญให้กับชาวบ้านครับ
นางสาววิไลวันงามดีอายุสี่สิบสามปีชาวบ้านชุมชนบ้านติ้วเนี่ย
แล้วท่านเป็นอปพลด้วยนะพวกเดียวกันกับผมฮะนะครับ
ผมก็เป็นอปพลเหมือนกัน เมื่อเช้านี้ถูกแก๊งดมกาวเข้ามาขโมยทรัพย์สินนะครับ
ที่วางเอาไว้หน้ารถจักรยานยนต์เพราะว่าบ้านของเธอเนี่ยกับบ้านของแก๊งดมกาวเนี่ยเขาอยู่ใกล้กัน
ตอนนี้กลัวเหลือเกินอีกทั้งครอบครัวเนี่ยต้องออกไปทำงานนอกบ้านด้วย
แล้วบ้านมีใครอะพี่บ้านมีคนแก่กับเด็กเลย
เกรงว่าวันหนึ่งเกิดเหตุร้ายขึ้นมาจะทำยังไงเนี่ย
ปากมานอนอยู่แถวนี้ค่ะแล้วก็ร้องเพลงก่อกวนตอนดึกนะคะก่อนก็เดินกลับไป